สาวงามค่ะน้องแน็ตอนิพรนะคะ
บินกลับมาแล้วค่ะหลังจากไปสร้างชื่อเสียงนะติด
เมื่อวานนี้โอ้โหต้อนรับกันอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้ไปเชียร์บอลนะคะ

เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ด้วยการปลดล็อกการที่รอคอยแสนยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มของคนไทย
ฝ่าด่านสุดหินเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายมาได้นั่นเองค่ะ
แถมยังพ่วงท้ายแน่นอนพิชิตรางวัลชุดแต่งกายประจำชาติดีเด่น ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ก็คว้ามาครองได้สำเร็จนะคะ สร้างสถิติให้ไทยเนี่ยเป็นชาติที่คว้ารางวัลชุดประจำชาติ
มาครองได้สูงที่สุด หก ครั้ง เท่ากับโคลอมเบียอีกด้วยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้โอ้โหคึกคักมากนะคะมีเหล่าแฟนนางงามรวมไปถึง
ที่บอกไปว่าตุ๊กหายไปไหนมาอยู่ที่นี่นะคะ
เขาก็บอกว่าเป็นการแบบรวบรวมเอาบรรดาพี่ตุ๊กแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

โดยน้องแน็ตเองเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
แล้วก็อยากจะขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศที่ร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเธอนะคะ
แล้วก็สำหรับรางวัลชุดแต่งกายประจำชาติดีเด่นตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ที่เป็นฝีมือการออกแบบของคุณส้มโอหิรันกฤษนะคะ
ทั้งคู่บอกว่ารู้สึกดีใจมากค่ะที่สามารถลบคำสบประมาทคว้ารางวัลมาครองได้สำเร็จค่ะ
ดีใจมากค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ก็ดีใจที่แบบความพยายามของเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ
เข้ารอบสิบคนเกินความคาดหวังหรือเปล่า

คือเป้าหมายเราชัดเจนแล้วก็เป้าหมายเราอาจจะดูสูงอยู่แล้ว
แต่ว่าเข้ารอบถึงสิบคนก็รู้สึกดีใจมากที่มาถึงตรงจุดนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลชุดประจำชาติก็มั่นใจตั้งแต่อยู่ประเทศไทยอยู่แล้ว
ก็คิดแน่นอนว่าชนะอยู่แล้วชุดเราสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับการได้รางวัลเนี่ยก็จริงแล้วถือว่าเป็นของขวัญให้กับทุกคน
ส่วนเรื่องกระแสวิภาควิจารณ์จริงแล้วโอก็ไม่ได้สนใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แน็ตก็เคยสอนพี่ส้มโอว่าพี่พี่ต้องแบบก้าวข้ามไปให้ได้นะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราทำเลยครับ

ก็ชุดประจำชาติเนี่ยน้องแน็ตเองเขาก็มีส่วนในการเลือกมีการตัดสินใจด้วยไง
แหวกแนวไปเลยทุกปีก็มาเป็นแบบสไตล์ไทยใช่ไหมปีนี้แสนเก๋นะคะ

จากนี้ค่ะแนทอนิพรก็ยังได้ชี้แจงถึงกระแสดราม่าระดับโลกด้วย
เหตุการณ์ประกาศชื่อผู้คว้ามงกุฎผิดพลาดนะคะ

แต่ว่าบรรยากาศหลังจากนั้นเนี่ยสาวงามแต่ละคนก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้
รวมถึงแนทยังปฏิเสธกระแสข่าวที่ลือว่าถูกทาบทามจากโมเดลลิ่งระดับโลก
ก็ยืนยันด้วยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดคุยกัน
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้เนี่ยขอกลับมาโฟกัสเรื่องของการเรียนก่อนหลังจาก drop เรียนในช่วงของการประกวดค่ะ